ก็ได้ยืนยันว่านายกรัฐมนตรี
สามารถที่จะจัดรายการคืนความสุขได้
เพราะว่าไม่ใช่การชี้นำประชาชนให้รับ

ก็ปฏิเสธนะครับว่าไม่คิดนั่งตำแหน่งนายกรัฐมนตรี
แทนพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา เองยังบอกว่าผมไม่เหมาะเลย ผมไม่เหมาะแล้วใครจะเหมาะ ผมก็ไม่เหมาะ ผมมองของผมเองไม่เหมาะ เออพลเอกประยุทธ์เขาก็เหมาะของเขาอยู่แล้ว ก็คนละเรื่องไม่เหมือนกันท่านนายกท่านไม่ได้คิดเองท่านไม่ได้คิดบอกว่าไอ้นี้ต้องไปไปทำประชามติเมื่อไหร่แล้ว
ไปเข้าไปนั่นน่ะฮะมันไม่ใช่ไม่เหมือนกัน
อันนั้นรัฐบาลเขาเป็นคนนั่นเขาต้องรับผิดชอบธรรมดา
อันนี้ท่านนายกไม่ได้นั่นท่านนายกไม่เกี่ยวเลย
ขณะที่นายมีชัยฤชุพันธ์ประธานกรรมการร่างรัฐธรรมนูญ
หรือว่ากรทระบุว่าในวันที่ เจ็ด สิงหาคม
หลังจากใช้สิทธิ์ประชามติแล้ว

เพื่อติดตามผลคะแนนร่วมกับกรททุกคน
พร้อมยืนยันว่าไม่หนักใจในช่วงโค้งสุดท้าย
ว่าจะเกิดเหตุการณ์ไม่คาดคิดหรือไม่
เพราะกรททุกคนทำงานอย่างเต็มที่
ขณะที่นายสมชัยศรีสุธิยากรกรกตกล่าวนะครับว่า
รายการคืนความสุขของนายกรัฐมนตรี
เป็นการพูดแถลงผลงานการบริหารงานของรัฐบาล

หรือการทำประชามติที่จะทำให้เกิดการ
้มน้าวใจประชาชนซึ่งสามารถทำได้ไม่ผิดอะไร
เชื่อว่ารายการในวันศุกร์นี้คงจะพูดเพียงเชิญชวนประชาชน

ส่วนพันเอกปิยพงศ์กลิ่นพันธ์ทีมโฆษกคสชยอมรับนะครับ
ยังมีความเคลื่อนไหวในช่วงโค้งสุดท้าย
ของการทำประชามติอยู่บ้างแต่ว่ายังเป็นไปตามกรอบของกฎหมาย
ส่วนที่มีภาพการพ่นสีที่มีเนื้อหาเกี่ยวกับร่างรัฐมนูล
ในพื้นที่หนึ่งของจังหวัดชายแดนภาคใต้

ซึ่งยังไม่สามารถชี้ชัดได้ว่าเกี่ยวข้องกับกลุ่มการเมืองหรือไม่
ขณะที่ หก องค์กรสิทธิมนุษยชนและสื่อทางเลือก
เปิดตัวเครือข่ายสังเกตการประชามติ
เพื่อจับตาการออกเสียงประชามติร่างรัฐมนูลในวันที่ เจ็ด สิงหาคม
โดยจะเปิดรับข้อมูลจากประชาชนและเครือข่ายทั่วประเทศ
พร้อมรายงานข้อมูลสู่สาธารณะ
โดยเครือข่ายจะให้เยาวชนคนรุ่นใหม่มาร่วมสังเกตการณ์ประชามติ
ตั้งแต่เริ่มเปิดหน่วยออกเสียงประชามตินับคะแนน
บันทึกจำนวนผู้มาใช้สิทธิ์บัตรดีบัตรเสียอย่างละเอียด
รวมถึงส่งผลคะแนนและเคลื่อนย้ายอุปกรณ์ไปยังสำนักงานกกต.
โดยจะมีอาสาสมัครร่วมสังเกตการณ์ประมาณ สามสิบถึงสี่สิบ คนครับ